อลังการสุดเลยนะคะสำหรับคอนเสิร์ตลำเพลิน
อีสานออเครสต้าของนักร้องลูกทุ่ง
หนุ่มหน้าโอป้าลำเพลินวงศกรค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาบอกเลยว่าบรรยากาศยัง
ใช่ค่ะแต่บอกเลยนะว่ามันลงตัวกลมกล่อมมาก
คือสำหรับคอนเสิร์ตในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นคอนเสิร์ตครั้งสำคัญของหนุ่มลำเพลินวงศกรเลยนะคะ
เพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยที่เจ้าตัวมาแสดงร่วมกับวงออเครสต้า
แต่ต้องบอกนะว่าการแสดงเมื่อคืนเนี่ยแทบไม่น่าเชื่อเลยว่าเป็นครั้งแรก
เพราะว่าวงออเครสต้าผสมผสานกับเครื่องดนตรีอีสานของฮุ้งแคนวงและสิงห์อีสานกลองยาว
ที่ใช้นักดนตรีบันเลงกว่า๑๕๐ชีวิตได้แบบลงตัวละมุนละม่อมทุกอย่างเลย
เราอยากให้คุณผู้ชมไปดูภาพการแสดงบางช่วงบางตอนของเมื่อคืนนี้สักหน่อย
เป็นคอนเสิร์ตที่แบบ ยิ่งใหญ่ที่สุดอีกคอนเสิร์ตหนึ่งของลำเพลินเลยก็ว่าได้
ปกติเห็นแต่เพลงฝรั่งที่จะร้องกับออเคสต้าวงประสานเสียงอะไรประมาณนี้
แต่ว่าผมมองว่านี่แหละโอกาสดีที่ผมได้ทำผมก็เลยรู้สึกว่าดีใจ
แฟนคลับแฟนเพลงทุกคนพี่ทุกคนที่ที่ทำงานเพื่อผมนะครับ

ที่มองเห็นความสำคัญมองเห็นศักยภาพ
ที่ผมที่ผมอ่า

ทั้งการร้องเพลงอีสานของลำเพลินวงศกรดีมากเลยคุณผู้ชม
ความสามารถก็เก่งขนาดนี้นะคะถือว่าศิลปินรุ่นน้องร่วมบ้านอย่างแทนไทย
ยกให้พี่ลำเพลินวงศกรเป็นไอดอลเลยนะคุณ
คือแทนไทยบอกกับบันเทิงไทยรัฐในวันที่มาโปรโมทเพลงใหม่ของตัวเอง
ที่มีชื่อว่าคนตำอิดซึ่งกำลังทะยานสู่สามล้านวิว
ว่าในวงการเพลงเนี่ยเจ้าตัวขอยกให้พี่เต๋าภูสิน
และลำเพลินวงศกรเป็นนักร้องในดวงใจค่ะ
เพราะว่าพี่สองคนนี้จะคอยสอนคอยแนะนำวิธีการวางตัว
วิธีการนำเสนอผลงานเพลงให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ

พี่ลำเพลินเนี่ยก็จะมีคำสอนหนึ่งที่แทนจำขึ้นใจเลยว่า
อย่าเป็นนักร้องจงเป็นศิลปิน

ร้องเพลงเล่นดนตรีแต่งเพลงอะไรอย่างนี้ครับผม

พี่เต๋าเนี่ยก็จะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการวางตัวในวงการว่า
เนี่ยเราอยู่ตรงนี้เราควรจะทำอะไรนะ

เป็นอีกหนึ่งไอดอลด้านการแสดงของเราเลยครับผม

ตัวน้องเองก็เก่งมากด้วยนะคะ
สำหรับผลงานเพลงของน้องที่มีชื่อว่าคนตำอิดเนี่ย
ซึ่งคำว่าตำอิดเขาบอกว่าเป็นภาษาอีสานนะ
ความหมายว่าแรกเริ่มเดิม
ในเพลงนี้ก็จะมีความหมายว่าคนแรกที่เรารัก
หรือว่ารักครั้งแรกนั่นเอง

น้องหน้าละอ่อนเนอะผมเผาะมากเลยอะ

บอกว่าอนาคตนะน้องเก่งกว่านี้แน่นอนคุณผู้ชม
เสียงพูดเมื่อกี้ยังเคลิ้มกันทั้งสตูเลย

นาคตดีแน่นอนรอติดตามผลงานต่อไปเลยจ้ะ